สุรัสสุขะอดีตนักเตะทีมชาติไทยก็ไปโพสต์เฟซบุ๊คครับ
วงเงินจากทีมที่ค้างค่าเหนื่อยของเขาแล้วก็มีการนะครับบอกว่า
ถ้ายังไม่ยอมนะครับจ่ายเงินที่คงค้างเนี่ยก็จะไปร้องเรียน
เพื่อรักษาสิทธิของตัวเองนะครับ
ขึ้นหลาแบบนี้เลยนะ ใช่ครับ
ซึ่งสามชั่วโมงต่อมาสุรัตน์ก็ไปโพสต์ครั้งที่สองด้วย
หลังจากที่ออกสื่อไป ก็มีการโอนเงินมาเลยครับ
แต่ว่ายังขาดอีกสามงวด
เขาก็บอกว่าถ้าไม่อยากเป็นเรื่องนะครับก็นัดวันจ่ายยอดที่เหลือมา
ไม่งั้นผมเอาจริงอันนี้คือโพสต์ที่สอง
ซึ่งก็คาดว่าเตรียมที่จะไปเรียกร้องกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพราะว่าถ้าเหลืออีกสามงวดก็คือต้องค้างสี่เดือนนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวไม่ได้ระบุว่าเป็นทีมใด
ส่วนเวลานี้ดาวเตะในวัยสามสิบห้าปีก็เป็นนักเตะไร้สังกัดนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามต่อถ้าจ่ายครบก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ